ข่าวที่บอกว่าการปาดวิวแชร์
พันวิชาจากปากใต้จากสงขลาครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊ค

ลุงหมีลุงหมีทำได้นะครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ลุงหมีปั่นไปถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ อุ๊ย
พี่ทิเป้ข่าวนี้เนี่ยเราตามตั้งแต่วันแรกที่ลุงหมีออกปั่นวีลแชร์ เก้า มิถุนายนเขาเริ่มปั่นจากสงขลาแสดงว่านี่คือถึงเรียบร้อยแล้ว
ตามเส้นทางต่างๆเนี่ยก็มีคนให้กำลังใจกันเยอะเลย แต่ สิ่งที่ลุงหมีทำทำเพื่ออะไรนั้นโอ้โหเป็นประโยชน์มากๆนะครับใช่ครับ ผม
ครับผมเขาบอกว่าปั่นเพื่อเด็กพิการ สี่สิบแปด แห่ง
เป็นโรงเรียนปัญญานุกุลทั่วประเทศนะครับผม

ชาวเชียงใหม่นักเรียนจากโรงเรียนกาวิระอนุกูล
รวมทั้งแบทแมนสไปเดอร์แมน

หรือว่านายสาธิตจันทรังศรีวัย ห้าสิบห้า ปี
ชายพิการท่อนล่างจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
จังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อระดมเงินจากผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือเด็กพิการ

เห็นไหมคือขนาดซุปเปอร์ฮีโร่
ยังมาให้กำลังใจซุปเปอร์ลุงหมี

ลุงหมีใช้เวลาปั่นวีลแชร์นานถึง เจ็ดสิบห้า วัน รวมระยะทางกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร
มียอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้นเวลานี้นะครับ
สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทหกสิบสามสตางค์นะครับ
ณเวลานี้ตอนที่ปั่นถึงเชียงใหม่
จากเป้าหมายที่ลุงหมีตั้งไว้สี่ล้านแปดแสนบาท
เพื่อมอบให้โรงเรียนปัญญานุกูลโรงเรียนเด็กพิการนะครับ
สำหรับเด็กพิการทั้ง สี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ
โอ้โหคุณตอนแรกที่ลุงหมีเขาปั่นเนี่ยนะ
เขาก็ได้เงินบริจาคหลักประมาณพันกว่าบาทเองค่ะ
ดูตอนนี้สี่พุ่งขึ้นไปแล้วสามล้านเจ็ดกว่า
แต่ว่าเป้าที่ตั้งไว้อย่างที่บอกเนาะสี่ล้านแปด
ใช่ครับผม ลุงหมีบอกว่ามีอาการกล้ามเนื้ออักเสบบ้าง ค่ะ
เพราะทำเกินลิมิตของตัวเองแต่ก็ตั้งใจเต็มที่
ขอขอบพระคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคเพื่อเด็กพิการ
ถ้ามีโอกาสก็ขอทำอีกครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะทำเรื่อยๆครับ
จนกว่าร่างกายจะไปไม่ไหวครับ

สำหรับใครที่ต้องการบริจาคเพิ่มเติม
เพื่อให้ลุงหมีได้ยอดตามเป้าหมายนะครับ
สามารถบริจาคได้ผ่านบัญชีปันน้ำใจให้น้อง
โรงเรียนปัญญานุกูลสงขลาเชียงใหม่

เลขที่ขึ้นบัญชีตรงหน้านี้แหละครับผม

เพราะว่าอยากให้เงินมาถึงยอดถึงเป้า
จะได้นำไปช่วยเหลือได้ครบทุกที่ที่ลุงหมีเขาตั้งใจนะครับ
แต่ก็ได้เห็นถึงน้ำใจแล้วก็ได้เห็นถึงความเสียสละของลุงหมี